ทุกผู้ชมครับวันนี้มีหนุ่มวิศวกรคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
แล้วเขาก็พาไปหาบิ๊กโจ๊กเลยรองผบตรนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
นี่ฮะเพราะว่านุ่มคนนี้เนี่ยบอกถูกซ้อมมา แทบตายแล้วยังถูกขู่ด้วยว่าจะฆ่ายกครัว
แถมรุ่นพี่เขาเนี่ยที่ชวนเขาไปทำงานด้วยเนี่ย ตอนนี้ตายไปแล้วยังไม่รู้เป็นอะไรตาย
ถามว่าหนุ่มคนนี้ทำงานอะไร ขวามือคือภาพที่เขาโดนซ้อม แล้วเขารอดมาได้ ค่ะ
ถามว่านุ่มชุดดำเมื่อกี้ที่คุณเอกพบพาเดินมาเนี่ยนะฮะจะไปหาบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงานอะไร
เป็นโปรแกรมเมอร์เป็นแอดมินให้กับเว็บไซต์พนันออนไลน์ อืม
แล้วใครคือเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์ ชายหนุ่มคนนี้บอกเป็นตำรวจ ที่เป็นเพื่อนกับบิ๊กโจ๊ก
คุณเอกพบก็เลยพามาหาบิ๊กโจ๊กเลยนะครับที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะฮะ
มาเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเพื่อขอความช่วยเหลือ
และขอความเป็นธรรมและขอความปลอดภัยด้วยขอทุกอย่างเลย
พร้อมกับร่องรอยฟกช้ำตามใบหน้าและร่างกาย นี่นะฮะ สมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะ
เอเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานให้กับเว็บไซต์พนันออนไลน์เว็บนี้นะฮะเว็บหนึ่งนะครับ
ทำมาสามปีแล้ว มีรุ่นพี่ของเขาชักชวนมาทำงาน เพราะตอนนั้นเขาตกงานช่วงโควิด
โอ้โหนี่เรียนจบวิศวะคอมมานะ ค่ะ
คอยตอบแชทของลูกค้านะแล้วก็คอยดูแลลูกค้าที่เข้ามาเล่นพนันนะครับ
ซึ่งเว็บพนันเว็บนี้จะเปิดไว้ในหลายชื่อนะครับแต่ว่าตัว เอ เนี่ยเขาจะรับผิดชอบสามเว็บไซต์
เว็บไซต์นี้มีเงินหมุนเวียนร้อยกว่าล้านบาทต่อเดือนนะฮะ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะคะ
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือเมื่อมกราคมที่ผ่านมา มีเว็บเว็บหนึ่งที่เอเนี่ยเขารับผิดชอบดูแลอยู่
ยอดเงินมันตกอ่านี่นะฮะ เขาก็เลยมี เขาเลยถูกผู้ชายสองคนนะครับ
ที่เป็นลูกน้องของเจ้าของเว็บพนันเว็บนี้เนี่ย
มาพาตัวเขาไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งในชนบุรี

แล้วขู่ว่าจะฆ่าทิ้งทั้งบ้าน
ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วพบว่าเขาโกงยอดเงินพนัน
หรือไปบิดเงินของเจ้าของเว็บพนัน
แล้วก็บังคับให้เขารับสารภาพว่า

ที่ทำให้ยอดเงินเนี่ยมันตกลง
ตัวของเอบอกผมไม่ได้ทำไง

แล้วชายชะกันกลุ่มนี้ก็เอาเซิร์ฟเวอร์ไปตรวจสอบ
แต่สุดท้ายพอตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกตินะฮะ
เขาก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมา
แต่รุ่นพี่เขาที่มาทำงานด้วยกันเนี่ย
ชวนเข้ามาทำงานตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะรุ่นพี่เขาเป็นอะไรตาย
เพราะตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะตายเหมือนกับรุ่นพี่
แต่รุ่นพี่เขาตอนที่ตายเนี่ยรู้แค่ว่าเป็นอุบัติเหตุรถชน
แต่ไม่รู้ว่าใครชนหรือว่าเป็นอะไรตาย
ส่วนเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เว็บนี้นะครับ
เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เอเนี่ยเขาบอกเขาเคยเจอมาสามครั้ง

เพราะว่าเอบอกว่าพอเขาเคยเจอเนี่ย

เอ้า เหมือนกับเป็นนักเรียนในร้อย

มีขู่ด้วยปืนแล้วก็มีแก้วแล้วก็ที่เหลือก็กระทืบ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนเคยหายไปหรือมีเงื่อนงำเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยยังไง

แล้วที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเราเราเราคอนแคลงใจว่าเขาอาจจะ

มีปัญหากับผู้การครับ

เป็นคนบอกครับว่าตอนกระทืบว่าอยากจบแบบคนแบบพี่ผม
แต่คือเรามั่นใจแหละว่าเขาน่าจะเป็นตำรวจจริงถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าพ่อเขาก็
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆครับในชลบุรีสามารถหาได้ตาม
ณตอนนั้นเขาเป็นตำรวจที่ไหน

ขณะที่คุณเอกพบนะครับบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ย

มีคนเนี่ยโทรมาขู่แม่ของผู้เสียหาย
บอกว่าห้ามเอาเรื่องไปร้องเรียนนะ
ไม่อย่างนั้นครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบนะครับ
เพราะเขาไม่รู้ว่าตกลงเขาจะปลอดภัยหรือเปล่า
นี่ฮะแล้วจากการตรวจสอบเว็บพนันที่ที่ทางเอเขาบอก

ตรวจสอบล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ

พลโนเอกสุรเชษฐ์บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะครับ

ให้มาดูแลความปลอดภัยของผู้เสียหายนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เป็นตำรวจ
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะ
พลเอกสุรเชษบอกว่าตรวจสอบไม่ยากนะครับ

แล้วเว็บพนันเว็บนี้ที่ปิดไปก็ไม่ได้ส่งผลต่อการตรวจสอบด้วย

ยืนยันว่าหากผิดจริงไม่ช่วยเหลืออย่างแน่นอน
แล้วจะเข้าข่ายความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่

ความผิดทางวินัยก็ดำเนินคดีนะฮะ
มีโทษตั้งแต่ไล่ออกจากราชการหรือว่าพักราชการนะครับ
ส่วนทางอาญาถ้าพบว่าผิดจริงยังไงก็ดำเนินคดีอยู่แล้ว
เป็นนายตำรวจที่ทางเว็บนะถ้าเป็นใคร
นะถ้าทางเว็บเองก็ถือว่าก็เป็นเจ้าพนักงานที่ กระทำผิดต่อกฎหมายซิเองนะครับ
ถึงเพื่อนร่วมรุ่นก็ถ้าทำผิดก็ไม่ละเว้นนะครับ

ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
ที่ว่านุ่มเอเขาทำงานแล้วถูกซ้อมเนี่ยมีตำรวจเกี่ยวข้องจริงนะฮะ
ตอนนี้พบนายเดียวยศพลตำรวจตรีเลยนะ
โอ้โหเป็นพลตำรวจตรีอะ
ใช่สังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

แต่ตำแหน่งไหนเนี่ยขอปิดเป็นความลับไว้ก่อน

คือทางเอเขาเลยกลัวไงเขาเลยมาหาคุณเอกพบที่เพจสายใหม่ต้องรอด

เพราะลูกน้องของตำรวจคนนี้ตอนที่มาซ้อมแล้วมาขู่
นอกจากขู่ว่าเดี๋ยวจะตายแบบรุ่นพี่

ตายแบบอุบัติเหตุรถชนแล้วหา หาคนก่อเหตุหาคนขับรถไม่ได้
แล้วยังขู่เอาไว้ว่าจะฆ่ายกครัวแล้วขู่ว่ายัดยามันเลยไหม

ทีนี้ตำรวจคนนี้ตอนนี้สังกัดอยู่ในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงตามที่ขู่ก็ได้
เกิดยัดยามาเนี่ยโอ้โหเขาจะหลุดคดีเขาติดคุกหัวโตเขาทำยังไง

หลังจากได้ข้อมูลแน่ชัดแล้วนะครับตอนนี้ทางบิ๊กโจ๊กนะครับ
บอกว่าได้สั่งการไปยังต้นสังกัดแล้วนะฮะ
คือผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับ
และให้ตรวจสอบขยายผลด้วยว่ามีตำรวจนายอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจก็พาตัวของผู้เสียหายคือในเอนะครับ
ไปชี้จุดที่ถูกซ้อมเป็นร้านคาแคร์แห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติออกหมายจับคนที่ก่อเหตุด้วยนะครับ
แล้วแฟนสาวของนายเอก็ไปให้ปากคำในฐานะพยานนะครับ
เพราะหลังจากที่เอเขาถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเอาตัวเขาไปส่งที่ห้องพักนะฮะ
พร้อมกับบังคับเอาทรัพย์สินที่เป็นเสื้อผ้า
แล้วก็ รองเท้าแบรนด์เนมทรัพย์สินต่างของเขาไปด้วยนะครับ
แล้วแฟนสาวเขาเนี่ย ขอช่วยเหลือในตอนนั้นที่ถูกส่งตัวมาที่ห้องพักนะครับ
มีรายงานว่าเรื่องนี้นะครับพบตรนะฮะทราบเรื่องแล้วนะครับ
แล้วก็ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองพบตร มารายงานอย่างเร่งด่วน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเพราะถือว่ามีตำรวจเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องผัวพัน
โดยเฉพาะถ้าตำรวจเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์จริงนี่อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมเม้นดักไว้เยอะเลยนะคะว่าจะแค่สั่งย้ายอีกไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูอะถ้าเกิดหลักฐานไปถึงอะ